ต่อกันที่พ่อบ้านใจกล้าบ้านนี้หน่อยค่ะ
สำหรับคุณสงกรานเตชะนรงค์
หลายคนชื่นชมแล้วก็แห่แชร์กันเยอะเลย
สำหรับสีผมใหม่ของ คุณแมท
สิ่งที่คนอื่นคิดกับสิ่งที่ตัวเองเจออาจจะคนละคนกัน

พี่สงการบอกว่าคนอื่นเห็นเป็นใครก็บอกว่าเป็นแอเรียลค่ะ
ก็คือนางเงือกน้อยสวยไหมน่ารักอะไรอย่างนี้

เปิดภาพขึ้นมานี่นี่คือตัวการ์ตูนบลังก้าค่ะ
คือตัวละครในเกมสตรีทไฟเตอร์

ผมสีแดงนะฮะดูกันไปชัด
เดี๋ยวสงการเขาสื่อความหมายว่าอะไรอะ
อาจจะแบบว่าเป็นแบบสายดุก็ได้
แมทไม่ใช่สายแบ๊วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ดุดันแบบนี้หรอ

เอเรียลกับบลังก้าเนี่ยเขาเหมือนใครกันแน่นะคุณนะ

ถ้าตัวเขาหายไปจากไอจีเกินสองวัน

สงสัยจะโดนแมทจัดการนะฮะ

เข้ามาแซวมาขำกันยกใหญ่เลยนะฮะ

แมทก็มาสิเมาส์เขาออกสื่อขนาดนี้

เดี๋ยวจัดให้แบบภาพที่สอง
ภาพที่สองก็คือพลังกล้าในสตรีทไฟเตอร์นะครับ
ไปสไลด์มาอยากบอกว่าสีผมคุณแมทเนี่ยเป็นเทรนด์ไปแล้วนะคะ
ว่าสิ่งที่ที่ฉันคิดสิ่งที่ฉันได้
บางคนเอารูปคุณแมทไปให้ที่ร้านทำผม

ก็ถือว่าช่วงปีใหม่ก็เปลี่ยนสีผมใหม่

พี่แจ๊คควรนะครึ่งหนึ่งสีแดงครึ่งหนึ่งสีเขียวอะไรอย่างนี้